คุณผู้ชมคะจำแก๊งน้ำไม่อาบได้ใช่ไหมคะ

อุ้ยคือเขาเรียกว่าอะไรอะทริปจบ
แต่ว่าเรื่องราวเรื่องเฉาไม่จบจริง

ไปที่เขาค้อไปภูทับเบิกในช่วงต้นฤดูหนาว

ล่าสุดนี่คือเขาโดนเรื่องกวดขันวินัยจราจรไปสองร้อยกว่ารายใช่ไหม
แต่ว่ารอบนี้คุณ คุณว่าจากชื่อแก๊งน้ำไม่อาบเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็นแก๊งเสื้อผ้าไม่ใส่หรือเปล่า?ครับ
โอ้โหเนี่ยคือวิรกรรมเก่าเขาเยอะเหมือนกันนะฮะ
ไม่ว่าจะขับขี่เร็วนอนขี่ขาไขว้ทิ้งซากรถชนร้านไก่ย่าง
ที่เป็นรถร้านไก่ย่างเมื่อวันก่อนนะฮะการจราจรขวางถนนท่อดังขับเร็ว
ไม่ได้มาท่องเที่ยวใช้จ่ายในพื้นที่เพราะเอาของมาเอง
พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ได้ชอบอะไรนักหนา
นี่เอาจริงนะคือคนเพชรบูรณ์เขาใส่หัวเขาไม่เอา
ยาวเป็นหางว่าวถ้าพูดจบหมดเวลารายการค่ะ
แต่ที่จะให้ดูวิรกรรมใหม่ล่าสุดคืออะไร

ลองดูหน่อยค่ะ
เกงไม่ใส่ เสื้อ ภูทะเบิก

ทำไมอะ ผมมากับเขาเนี่ย เขาบอกว่ามาสองมาสองคืนนี่เขาหนีกลับไปแล้วผมเอาเสื้อผ้ามาชุดเดียวเนี่ย แล้วไง
โอ้ยโชว์ช้างแบบนี้เลยคุณผู้ชม

แม่เย้ยว่าภูทับเบิกไม่เห็นจะหนาวเลย

รู้แหละว่ามันเกิดขึ้นที่ภูทับเบิกที่เพชรบูรณ์
แต่คือเขาก็ไม่ได้ระบุรีสอร์ทนะว่ามันคือรีสอร์ทไหน
แต่พอแชร์ไปเนี่ยคนก็ไปคอมเมนต์กันเยอะเหมือนกัน
เพราะว่าเอาตรงเขาก็เป็นคนดังในโลกโซเชียลนั่นแหละ
คนไปคอมเมนต์คนคนนี้ไปที่ไหนก็สุดที่นั่นจริง
แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้ไปโรงพักแน่
คุณผู้ชมการกระทำแบบนี้มันผิดแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ผิดเรื่องการกระทำอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนัน
เรื่องเกี่ยวกับการโป๊เปลือยนี่แหละ
มีโทษนะเพราะว่าโทษปรับเนี่ยไม่เกินห้าพันบาท
แล้วถ้าเกิดเอาคลิปแบบนี้ไปลงโซเชียล
โดนอีกค่ะโดนเรื่องพรบคอม
โทษก็คือจำคุกไม่เกินห้าปี
ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ครับ นะฮะเขาบอกว่าเป็นวีรกรรมอีกแล้วนะ นี่ค่ะ
ใช่ ต่อเนื่องจริงค่ะ ไม่หยุดไม่หย่อนนะนะ เออนะครับ